อยากเอ่ยปากเรียกเธอว่าแฟนเดินควงแขนสักครั้งก็ยังดี
อยากให้ฮู้ว่าที่เฮ็ดแบบนี้อ้ายมี เหตุผล ครับ จบไปแล้วนะฮะ โอเคเพลงแรกค่ะเรียบร้อยผ่านไป นะคะอาจจะมีขีโลครับ
บ้างคีย์ขึ้นบ้างเนื่องด้วยน้องยังเด็กนะเสียงยังแตกไม่เต็มที่แต่ตรง
ไม่ได้เป็นประเด็นสำคัญ สำคัญคือต้องร้องให้ถูกหมดทุกคำและคนที่อยู่ในห้องส่งเป็นกำลังใจให้หมดรวมถึงทั้งบ้านด้วยตอนนี้ กำลังใจหนาแน่นมาก นะคะ ครับ นี่ ดีทีเดียวนะครับ ก็ร้องเพลงเรียกว่าใช้ได้ทีเดียวลูกคงลูกคอเอื้อนเอิญนะครับก็มีอนาคตทางด้านนี้แน่นอน
ลุงปุ๊แอบเห็นเกร็งอยู่เหมือนกันนะคะลุงปุ๊เนี่ยหวัดเสียวเหรอคะลุง
แต่ก็ผ่านไปแล้วแต่ว่าไม่รู้ถูกหมดทุกคำหรือเปล่า

หน่อยพ่อแม่พี่น้องชาวใต้ตอนนี้ดู
ขอกำลังใจอะ
วันนี้ผมก็ได้มาประกวดรายการร้องได้ให้ล้านนะครับ
ขอให้พี่น้องชาวกระบี่นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ
เอาละครับมาเฉลยกันเลยนะครับน้องพี

ร้องไปแล้วนะครับสำหรับเพลงที่หนึ่งมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
น้องพีร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
และเพลงที่หนึ่งนะครับมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
น้องพีร้อง

ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
เพลงแรกค่ะรับทุนไปสู้ชีวิตแล้วค่ะ

หนึ่งหมื่นบาท
ไม่มีเหตุผลเบิ้ลปฐุมราชอาสยามนั่นเองนะครับ

ในฐานะที่เรายังเป็นเด็กอยู่
แล้วก็ตอนนี้มาอยู่บ้านของลุงปุ๊ด้วยเนี่ย
หนึ่งหมื่นบาทเนี่ยจะเก็บไว้ที่ใคร
ผมจะเก็บไว้ที่ลุงปุ๊กับป้าครับ
แล้วก็ให้ลุงกับป้าจ่ายค่าน้ำค่าไฟด้วยครับ

พี ถ้าคุณพ่อมาขอ พีจะให้ไหม?

เพราะว่าพ่อก็เลี้ยงดูผมมาครับ
ผมก็ต้องให้พ่อด้วยครับ

เขารู้แล้วว่าคุณค่าของเงินคืออะไรเนาะลุงปูเน

เขารู้แล้วว่าเขาต้องเดินอยู่กี่ชั่วโมงแล้วเขาได้เงินเท่าไหร่

เขารู้แล้วว่าเงินตรงนี้มันมากหรือมันน้อยสำหรับเขา

พี่อยากจะได้อะไรไหมในความอยากของเราในวัยของเรา

ผมขอแค่ให้พ่อกับแม่กลับมาคืนดีกันก็ผมก็พอใจแล้วครับ

เราคิดว่ามันเป็นไปได้ไหม?

เราเศร้าไหมทั้งที่เราหวังแล้วเราก็รู้ว่ามันเป็นไปไม่ค่อยจะได้

หรือคำว่ากลับมาเหมือนเดิมเนี่ย
ไม่ใช่แค่มาอยู่กลับมาอยู่บ้านเดียวกันนะ

ซึ่งในความเป็นผู้ใหญ่มันมีเหตุผลหลายอย่างมากเลยที่

แต่ยังไงก็แล้วแต่ในฐานะที่เราเป็นเด็กเราเป็นลูก
เราก็ต้องรักพ่อรักแม่ถูกต้องต้องตอบแทนพระคุณคุณพ่อคุณแม่
สมมุติว่าตอนนี้เกิดคุณแม่เขาเปิดทีวีขึ้นมาชม
เผื่อเขาดูเห็นเขาจำเราได้
อยากจะบอกอะไรกับคุณแม่บ้าง

ผมอยากเจอหน้าแม่ครับ

ว่ามียาทานไหมครับ
แล้วก็ผมคิดถึงแม่ตลอดเวลาครับ

หรือว่าบางทีแม่เขาอาจจะไม่สะดวก

เพราะว่าตอนนั้นที่จากกันยังไม่ได้ร่ำลากันเลย

มาบ้างนะฮะคุณแม่จะได้พูดคุยเออแม่จำเป็นจะต้องอย่างนี้อย่างนี้เพราะว่าไม่ได้ยังไม่ได้บอกลาลูก
ครับ พี่พี่น้อยใจคุณแม่ไหมที่ไปแล้วไม่ลากันเลย
ไม่น้อยใจครับเพราะผมก็เข้าใจแม่เพราะแม่มีเหตุผลอะไรถึงแม่ต้องไปผมเข้าใจแม่ครับ
ในความจำของ ของน้องพีในความทรงจำ แม่เป็นแบบไหนลูก ถ้าเรื่องนิสัยนะครับ
แม่ก็เป็นคนที่ดีครับ เลี้ยงลูกดีมากครับ
แล้วก็เรื่องงานบ้านแม่ก็ทำดีครับ ผมอยากจะลองกินกับ
กินฝีมือทำกับข้าวแม่อีกสักครั้งครับ แม่ทำอะไรให้กินที่จำได้
อาหารใต้ แม่แม่ไม่ได้ทำอาหารใต้
แม่ทำแกงพะโล้ผมจะชอบกินแกงพะโล้ของ

ถ้าเรามีโอกาสโชคชะตานำพาสักวันหนึ่ง
อาจจะได้พบกับแม่ นะลูกนะเศร้าได้
แต่อย่าเศร้าให้มากนะ นึกถึงแต่สิ่งดี
พี่เป็นอยู่แล้วนี่แหละคือสิ่งที่ดีอยู่แล้วสู้นะลูกนะครับ วันนี้เอาให้ได้สี่หมื่นนะลูกมาถึงเพลงต่อไปกันเลยนะครับ
รับไปแล้วนะครับในเพลงที่หนึ่ง หนึ่งหมื่นบาทก็มาถึงเพลงที่สองนะครับ
เพลงนี้มีมูลค่า สองหมื่น บาทนะครับถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่สอง มาเลยครับ
นั่นคืออินโทรเพลงที่สองค่ะ เป็นไงคุ้นหูบ้างไหมลูก

เพลงนี้ก็จัดว่าเป็นเพลงที่ดังทีเดียวเพลงหนึ่งเหมือนกัน
พีครับถ้าพีฟังอินโทรแล้วรู้สึกไม่มั่นใจ
รายการของเรามีตัวช่วยนะลูกนะครับ
เราพร้อมจะช่วยนะ แต่ถ้าพีมั่นใจว่าพีร้องได้ ก็ลุยไปเลย

เผื่อจะได้เกินยอดที่เราตั้งเป้าไว้ ครับ
จะได้ไปเป็นทุนการศึกษาแล้วก็ช่วยค่าน้ำค่าไฟลุงปุ๊ไปได้อีกหลายปีนะลูก

ตอนนี้มีอยู่แล้วหนึ่งหมื่นบาทนะครับน้องพีสามารถจะใช้สิทธิ์หยุดได้
ถ้าไม่อยากเล่นต่อก็รับหนึ่งหมื่นบาท
แต่ตอนนี้ฟังอินโทรเพลงที่สองไปแล้ว
ตกลงว่าจะสู้หรือจะหยุดครับ

ทั้งหมดหกแผ่นป้ายเลือกใช้ได้สามแผ่นป้าย
ในเพลงนี้นะครับพีจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

เหมือนใจมุ่งหวัง กระทงของพี่หลงทาง ลอยคว้างหาทางไม่

อ้างว้างหัวใจลอยวน
เพ็ญเดือนสิบสองพี่ลองกระทงเดียวได้
ปีนี้ไม่มีหวานใจเคียงกายมันใครหลายคน
กระทงอ้างวางล่องไปกับสายน้ำวน
เปรียบความรักพี่มืดมน
หาคนร่วมทางไม่มี